แล้วเส้นเป็นเรื่องวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดพะเยาค่ะและตอนนี้ก็มาสืบสาวราวเส้นเมนูข้าวซอยไก่ข้าวซอยเนื้อที่ร้านป้าแสงเพียรเพราะเป็นขวัญใจคนเมืองมานานกว่าสี่สิบปีและตอนนี้ก็ถึงเวลาที่นักเล่าเส้นของเราจะได้พิสูจน์ความอร่อยของร้านข้าวซอยเมืองพะเยากันสักทีรสชาติดีแค่ไหนไปชิมกันเลยจ้า
เอาละพร้อมชิมนะครับอันนี้ข้าวซอย ค่ะข้าวซอยไก่ ค่ะ ข้าวซอยไก่ค่ะ
ถูกต้องเวลากินข้าวซอยเนี่ยมันก็ต้องใส่เครื่องปรุงนะ
ค่ะเครื่องปรุงต้องมีอะไรบ้างแม่ ก็มีมะนาวมีหัวหอมแล้วก็มีผักกัดดองค่ะ อ่า
อันนี้คือจำเป็นเลยต้องใส่ถูกไหม แก้มเป็นแก้ม แก้มกับข้าวซอย ค่ะกับแก้ม
นี่นะฮะ หอม
อ่า อีกอันหนึ่งก็คือพริกนี่แหละ แต่พริกร้านแม่ไม่เหมือนพริกทั่วๆไปเนอะทั่วๆไปเหมือนจะมีน้ำมันเยอะ ค่ะ
แต่ของแม่เหมือนไม่ค่อยมีน้ำมันเลยค่ะทำยังไงอะอันนี้ก็เวลาผัดไม่ต้องใส่เยอะไง
ใส่น้ำมันเยอะค่ะอันนี้ผัดพริกก็เราจะไม่ใส่น้ำมันเยอะมันจะเผ็ดไหม
พริกขี้หนูตากแห้งเหรอค่ะแล้วก็มาผัดกับน้ำมันค่ะแต่เราไม่ใส่น้ำมันให้เยอะ
มันก็จะแห้งแบบนี้ค่ะเอาละชิมดีกว่า
เส้นมันไม่เหมือนข้าวซอยทั่วไปอะแม่ เส้นนี้คือเส้นอะไรครับ ค่ะ
ก็เส้นบะหมี่นี่แหละค่ะ อ๋อร้านแม่ใช้เส้นบะหมี่ปกติเลย
ค่ะมันจะมีโรงงานที่พยาวจะมีโรงงาน บะหมี่สดสดเลยค่ะ
บะหมี่สดสดเลยค่ะมันก็เลยจะเป็นเส้นบะหมี่ปกติถ้าเป็นข้าวซอยที่อื่นจะเป็นเส้นใหญ่กว่านี้
แบนแบนไหม ที่เชียงใหม่เขาจะใช้แบบแบนแบน แบนแบนใช่ไหม
ใช่ มันมีหลายอย่างแล้วแต่คนเราจะใช้ค่ะ แล้วแต่เลือกเลย
แต่ทางร้านก็จะใช้แบบไหนแต่ที่พยาวนี้มันจะมีแบบ
แบบกลมกลมอย่างเงี้ยแหละค่ะ อืม วิธีการทำเนี่ยทำยังไง
ให้แบบว่าน้ำมันมีรสชาติที่กลมกล่อมแล้วก็หอมเครื่องสมุนไพรแบบนี้
แม่ทำยังไงเนี่ยบอกได้ไหม ตั้งกะทิให้แตกมันก่อน ตั้งกะทิให้แตกมัน
ค่ะแตกมันก่อนก็เอาน้ำพริกแกงข้าวผัด น้ำพริกแกงก็คือพริกแกงของข้าวซอยเนี่ย
ค่ะ อ๋อก็ไม่มีอะไรเยอะ มันจะมีส่วนผสมอะไรบ้างพริกแกงตัวนี้
มันมีก็มีหัวหอมมีกระเทียมมีพริกมีอันเนี้ย ค่ะ หัวหอมกระเทียมพริก
แล้วก็มีจะปรุงไปผงกะหรี่ไปอีกหน่อย ค่ะ ใส่ผงกะหรี่เข้าไปหน่อยหนึ่ง
ความหอมให้ได้สีแบบนี้ค่ะผัดจนมันเข้าเนื้อกันค่ะ
ก็จะกลายเป็นน้ำแกงของข้าวซอยเลย ต้องปรุงรสอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ค่ะ
ก็ไม่ปรุงอะไรเยอะนะคะ ค่ะ ไม่ปรุงเลยเอารสธรรมชาติของเขาเลย
ทานข้าวซอยกันมาเยอะนะคะแต่ในทุกๆที่ที่เราไปก็มักจะมีตำนานส่วนผสม
หรือวิธีการปรุงที่แตกต่างกันออกไปค่ะอย่างข้าวซอยสูตรป้าแสงเพียรนี้
โดดเด่นที่การผัดเครื่องแกงข้าวซอยด้วยหัวกะทิที่ผ่านการผัดจนแตกมัน
แล้วผัดนานจนกว่าจะมีกลิ่นหอมก่อนนำไปเคี่ยวต่อกับหางกะทิและเนื้อไก่นะคะ
นอกจากนั้นเนี่ยก็เห็นจะเป็นการใส่ซีอิ๊วดำนี่แหละค่ะที่ต้องใส่นั้นนะคะ
ก็เพื่อเพิ่มรสชาติให้กลมกล่อมเพิ่มกลิ่นและสีให้น่ารับประทานมากยิ่งขึ้น
อีกทั้งการใส่ซีอิ๊วดำแบบนี้เป็นการปรุงแบบโบราณที่ไม่ค่อยพบในปัจจุบันแล้วล่ะค่ะ
เนื้อเนื้อติดติดติดสะโพกค่ะ ค่ะ น่องด้วยค่ะ เนื้อสะโพก แล้วก็น่องด้วย
ค่ะ แล้วอย่างเนื้อล่ะแม่เนื้อวันหนึ่งมีกี่กิโล
ยี่สิบโลค่ะ ยี่สิบกิโลขายหมดไหม

เป็นน่องวัว น่องวัวนะฮะผมตัวนี้
เนื้อนี่จะต้องตุ๋นไว้ทั้งคืนนะคะ

ค่ะต้องตุ๋นไว้ตอนเย็นเลยตุ๋นไว้ตลอดคืนเลย

คืนค่ะแต่ถ้าเป็นไก่นี่ก็ผัดตอนเช้าเลยค่ะ

นี่แหละฮะข้าวซอยไก่นะฮะต้นตำรับของจังหวัดพยาวแห่งนี้

นี่ข้าวซอยเนื้อนะฮะ

ต่างกันที่ว่าแค่เนื้อสัตว์เท่านั้นเอง ค่ะ
เนื้อที่เราตุ๋นข้ามคืนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ มันจะ
เนื้อมันจะนิ่มเลยค่ะมันจะนิ่มมันจะเปื่อยเลยนะ
ตัวของผักกาดดองเอง แล้วก็ได้หอมของหัวหอมใหญ่อยากได้เผ็ดเราก็ใส่พริกคั่วตรงค่ะ ค่ะ
อื้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
สองจานเนี้ยราคาเท่าไหร่ พิเศษก็ห้าสิบบาทธรรมดาก็สี่สิบบาทค่ะ
เนื้อก็สี่สิบบาทเท่ากันแต่ถ้าพิเศษห้าสิบ ค่ะ
ไก่ก็สี่สิบบาท พิเศษห้าสิบเหมือนกัน ก็เหมือนกัน ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันทั้งสองอันเลยค่ะอะมาพยาวแล้วก็ต้องมากินข้าวซอย
ต้นตำรับของที่นี่เดินทางมายังไงครับสำหรับร้านคุณแม่
ถนนท่ากวานค่ะ ท่ากวานคือตรงไปเรื่อยนี่จะเป็นอะไร
เป็นกวานพยาวอะค่ะ ค่ะ เป็นทางเข้ากวานพยาวเลย
มาเที่ยวกว้านพยาวต้องผ่านร้านแม่ดูป้ายดีด้านซ้ายมือจะเห็นป้ายชื่อว่า
ข้าวซอยแสงเพียรค่ะ ข้าวซอยแสงเทียนเปิดปิดกี่โมงครับ
เปิดแปดโมงเช้าปิดห้าโมงเย็นค่ะ ไม่มีค่ะ มีวันหยุดไหม
ไม่มีวันหยุดเลยค่ะนะครับผมหมดเร็วไหมเนี่ยไก่กับเนื้อ
ขายไปเรื่อยถ้าหมดก็ถ้าถ้าหมดก็ทำเพิ่มไปเรื่อยไง
ทำเพิ่มได้เรื่อยเรื่อย ค่ะก็จะทำไปตลอดค่ะแล้วแต่ลูกค้าจะทาน

พักการชิมก๋วยเตี๋ยวที่พยาวแล้วเข้าครัวไปปรุงเมนูเส้นกับเชฟฟางกันก่อนค่ะ
ช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่อง สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์นมข้นจืดคาร์เนชั่น
สวัสดีครับเชฟฟางครับ สวัสดีครับพี่น็อตสวัสดีครับคุณผู้ชมครั
เอาละครับหลังจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราทำเมนูโบร่ำโบราณกันมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
วันนี้เนี่ยเราอยากจะทำเมนูประเภทที่ว่าเป็นเมนูแบบปาร์ตี้ไหม ใช่ครับคือผม
พี่น็อตเนี่ยสรุปกันมาแล้วนะครับว่าเราอยากจะทำเมนูที่มันเป็นเมนูสำห

ขาวที่เราเห็นอยู่ข้างในตัวลาซานญ่านี่เองฮะ
ใส่เนยนะครับ แล้วก็แป้งลงไปก่อนเพื่อเราจะทำรูนะครับ
ผัดอีกประมาณหนึ่งนาทีครับพี่ให้ให้กลิ่นแป้งมันหายไป

แถมยังช่วยเพิ่มรสชาติอาหารให้เข้มข้นหอมมันอร่อยล้ำไม่ซ้ำใครเลยล่ะครับ
แต่ถ้าคุณผู้ชมอยู่คนเดียวนะครับหรือว่าเป็นครอบครัวเล็กแล้วก็
เดี๋ยวนี้ครับมีนมข้นจืดคาเนชั่นขนาดใหม่กระป๋องเล็กหนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตรด้วยนะครับผม
ใช่ครับแต่ไม่ว่าจะใช้กระป๋องขนาดไหนนะครับรสชาติอาหารก็ยังคงอร่อย
กล่อมและมีมิติมากขึ้นเหมือนเชฟมืออาชีพทำให้เช่นเคยครับ
มีพริกไทยเป็นพริกไทยขาวนะครับแล้วก็มีเกลือ
ส่วนผมต้มเส้นลาสัญญานะครับผม
ระหว่างรอเส้นสุกเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะหั่นแฮมไปด้วย
ส่วนผมนะครับจะคลุกส่วนผสมของไส้นะฮะ
ก่อนอื่นเลยก็จะใส่ไข่ไก่เข้าไปครับ

เกลือแล้วก็พริกไทย
เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะรอแผ่นลาซานญ่านะครับให้สุกก่อนเสร็จแล้ว

มันดีตรงไหนรู้ไหม มันดีตรงที่มันมันมีกลิ่นหอมของนมเบา ๆพอทานเข้าไปนะ สัมผัสได้ถึงความนุ่มละมุนอีกด้วย ไงครับพี่ ฮะ
นอกจากซอสที่มันจะนุ่มนะพี่รสชาติมันก็แบบเข้มข้นกลมกล่อมอะพี่นะ
สุดยอดนี่ เมนูนี้นี่ ทำไม่ยากด้วยทำง่ายๆสบายๆเพียงคุณ
มีแค่นมข้นจืดคาเนชั่นนะครับผมติดบ้านเอาไว้เนี่ยแค่นี้ก็จะได้เมนูที่สามารถจัดปาร์ตี้ในครอบครัวได้ด้วยนะครับ
เอาละครับผมถ้างั้นวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับ
เล่าเส้นเป็นเรื่องยังไม่จบแต่ขอพักเดี๋ยวเดียวแล้วกลับมากินก๋วยเตี๋ยวขวัญใจชาวพะเยากันต่อนะจ๊ะ